สวัสดีครับท่านผู้ชมครับคนโล่งอกกันเยอะ หลังจากที่ไทยรัฐทีวีเบรกเทป ร้องไห้ได้ล้านแล้วมี
คำถามก็คือว่า เรื่องของนายสมคิดสังคมนี้ ควรจะได้ข้อคิดอะไรบ้าง
การที่จะมีการปรับเปลี่ยน เรื่องราวของการอภัยโทษควรจะเป็นยังไง
คนที่อยู่ในสังคมไทยมานานๆเราจะได้ยินคำพูด สามสี่ ประโยคที่ได้พูดกันบ่อยๆคือคำพูดที่บอกว่า

ฆ่าญาติเราตายแท้ๆแต่ทำไมติดคุกแป๊บเดียว ออกมาแล้ว นี่จะได้ยินกันบ่อย หรือประโยคที่ว่า
ดูมันสิ ออกมาแล้วก็มาเดินฉุยฉายเหมือนจะเยาะเย้ยเจ้าทุกข์ให้เจ็บใจหนักเข้าไปอีก
มีประโยคที่บอกอ้าว ไหนว่า โดนโทษประหารไง ไหนบอกว่าโดนตลอดชีวิตไง อะแล้วทำไมออกมาแล้ว
ล่ะ หรือประโยคที่ว่า ก็เพราะอย่างนี้สิผู้ร้ายมันถึงไม่เข็ดหลาบ
เรื่องแบบนี้ในสังคมเมือง ไม่เท่าไหร่หรอกครับเพราะว่าสังคมเมืองเนี่ย
ไม่สูงสิงกันไม่รู้ว่าใครเป็นใคร แต่สังคมในต่างจังหวัดสังคมในต่างอำเภอ
ในต่างหมู่บ้าน ใครไปใครมาเขารู้หมดใครติดคุกเขาก็รู้ใครออกจากคุกเขาก็รู้
ฉะนั้น คำพูดที่ ยกตัวอย่างมาให้ฟังเมื่อกี้ เป็นคำพูดที่ได้ยินกันใน
ในต่างอำเภอ ในต่างหมู่บ้าน คือรู้แต่ว่า ได้รับการลดโทษ รู้แต่ว่าอ๋อเขาได้รับการลดโทษมาเป็นระยะระยะ
คนที่รู้เรื่องหน่อย เขาบอกว่าอ๋อ ก็เพราะว่า เขามีนโยบายที่ไม่ต้องการให้นักโทษล้นคุก
เขาสำนึกแล้วก็ปล่อยตัวมา จนกระทั่งเรื่องของนายสมคิดเกิดขึ้น
คำพูดคำถามก็ดังแรงขึ้นเพราะ เขาฆ่าคุกไปเพราะทำฆ่าผู้หญิงไปห้าคน
ปีเดียวห้าคนเดือนเดียวสี่ศพ คำถามที่ดังแรงมากก็คือว่านักโทษแบบนี้โหดเหี้ยมแบบนี้
ทำไมถึงได้รับ เข้าข่ายได้รับโทษลดโทษยังไง จากโทษประหาร
มาเป็นตลอดชีวิตจากตลอดชีวิตเหลือสิบสี่ปี
อธิบดีกรมราชทัณฑ์พันตำรวจเอกดรนรัตน์ เสวตนันท์ ท่านยอมรับตั้งแต่วันแรกเลยว่า
ระบบกระบวนการกลั่นกรองนักโทษที่ได้รับอภัยโทษ มีความผิดพลาดละหลวม
แล้วก็เลยมีหัวข่าวนี้ เป็นประเด็นตามมา หรือเกณฑ์ลดโทษฆ่าต่อเนื่องตู่สั่งล้อมคอก
เป็นข่าววันนี้ว่า นายกรัฐมนตรีบอกว่ารัฐบาลได้ตระหนักและรับทราบโดยหา
มาตรการที่รัดกุมเพื่อไม่ให้นักโทษคดีอุกฉกรรจ์ทำผิดซ้ำ ตนได้สั่งการให้กระทรวงยุติธรรม
เพราะยังเป็นกฎกติกาเดิมๆที่มีอยู่ วันนี้ต้องปรับให้สอดคล้องกับรูปแบบปัจจุบัน
ว่าคดีอุจกันต้องทำอะไรยังไงรวมถึงต้องไปดูรัฐธรรมนูญและกฎหมายกระบวน
การยุติธรรมของโลก เพราะเขาจ้องจับตาอยู่ตรงนี้เหมือนกัน
ฉะนั้น การแก้ไขอะไรก็ตามต้องไม่กระทบซึ่งกันและกันซึ่ง
กำลัง ปรึกษาหารืออยู่ นี่นายกพูดในภาพรวม ผู้ที่มีหน้า
ที่เป็นฝ่ายปฏิบัติก็ต้องไปปรับให้สอดคล้องอย่างที่นายก
ว่า ประเด็นคือ คำอธิบายที่กรมราชทัณฑ์บอกก็คือว่า นายสม
คิด ได้รับอภัยโทษเพราะเป็นนักโทษชั้นดี เป็นนักโทษชั้น
ดี ช่วยเหลืองานผู้คุมช่วยเหลืองาน ราชทัณฑ์ แต่ว่า ระหว่าง
การเป็นนักโทษชั้นดี กับเหตุที่ไปก่อกรรมทำเข็นฆ่าคน
ตายตั้งสี่ห้าคน ก่อนหน้านั้นเนี่ย ทวงดุลกันแล้วอะไรสำคัญ
กว่าล่ะครับ การเป็นนักโทษชั้นดีเนี่ย แล้วไปลืมเรื่องว่า
เขาติดคุกมาได้ยังไงเหรอครับ ข้อมูลว่านายคนนี้เป็น
นักโทษแบบนี้ติดคุกมาด้วยข้อหาอะไรเนี่ย มันต้องมีสิ
ครับ ถ้ากดเข้าไปดูว่าโอ้โห ติดคุกเพราะว่าฆ่าคนตายมา
ตั้งสี่ห้าคน แต่ว่าตอนหลังติดคุกแล้วมาเป็นนักโทษชั้นดี
อันไหนมันสำคัญกว่าครับ ระหว่างที่มาของการมาติดคุก กับ
การมาเป็นนักโทษชั้นดี ในตอนหลังเนี่ย ก็แปลว่า กรมราชทัณฑ์
เจ้าหน้าที่ไม่สนใจที่มาของความเป็นนักโทษเลยเหรอครับ อัน
นี้ที่คนแคลงใจ ที่คนแคลงใจ จากประหารมาเป็นตลอดชีวิต
เอาละตรงนั้นก็เข้าใจได้เพราะว่าโทษประหารเดี๋ยวนี้ก็
มีปัญหาเยอะก็เหลือตลอดชีวิต ตลอดชีวิต แล้วทำไมมาเหลือสิบ
ปี ขั้นตอนปฏิบัติยังไงเนี่ย เคยฟังคุณชูวิทย์เล่าให้
ฟัง ก็รู้ว่าอ๋อ แต่คนติดคุกจำนวนเท่านี้ มันก็จะมีลด
หลั่นลงมา แล้วพอถึง อภัยโทษทีก็เหลือเท่านี้เป็นขั้น
บันไดเท่านั้นเท่านี้ แต่ว่านั่นมันควรจะเป็นนักโทษที่ไม่
สมคิด แต่ว่านายสมคิดก็รู้กันอยู่นี่ครับว่า เขามีประวัติ
เป็นมายังไง ฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ นายกรัฐมนตรี
สั่งให้ทบทวน กรมราชทัณฑ์จะต้องไปดู จะต้องรื้อกันใหม่ละ มิฉะนั้นแล้วเนี่ย
นี่แหละครับผมถึงบอกว่าคอยดูว่า เรื่องของนายสมคิด มันจะถอดบทเรียน
จะถอดรหัส ในทางปฏิบัติว่าจากนี้ไปจะต้องมีการปรับปรุง
เปลี่ยนแปลงอะไรในขั้นตอนของ กระบวนการยุติธรรมบั้นปลาย
คือกรมราชทัณฑ์ นี่เป็นเรื่องที่ต้องตามดูฉะนั้น การจับนาย
สมคิดได้แล้วการที่นายสมคิดเป็นข่าวใหญ่คราวนี้ไม่
เสียเปล่าหรอกครับ อย่างน้อยก็จะต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยน
แปลงอะไรสักอย่างหนึ่งให้เกิดขึ้น ให้ญาติคนตายเขามีความ
รู้สึกว่าเขาได้รับความยุติธรรม เขารู้สึกว่าเขาได้รับ
ความยุติธรรมตอนที่ศาลตัดสิน แต่ว่า พอกรมราชทัณฑ์ปล่อย
ออกมาเขารู้สึกว่าไม่เป็นธรรมเลยลูกเขาตายทั้งคนติด
คุกแป๊บๆออกมาแล้ว แล้วก็ ช่วงนี้ ผมกำลังจะบอกว่า เรื่อง
การลุกป่าของคุณปารีณาผมไม่อยากให้เรื่องมันเงียบ ฉะนั้น
ก่อนปิดรายการทุกวันช่วงนี้ผมจะเอาความคืบหน้ามาให้
ดูสั้นๆว่าเรื่องคดีคุณปารีณาไปถึงไหน วันนี้ก็ทิศ
ทางข่าว มีข่าวมาสองชิ้น ชาวบ้านแห่พบอธิบดีกรมป่าไม้ ร้อง
โดนจับรุกป่าแต่ปารีณาพ้นผิด คือคนที่เขาโดนจับอะไปลุก
ไร่ยี่สิบไร่โดนจับโดนคดีเขาก็ไปร้องแล้วทำไมของ
ปารีณาจึงรอด มีหัวข่าวว่าแนะอธิบดีรัฐมนตรีทศเอาผิด
เอรุกที่ อัจฉริยะอัจฉริยะขนชาวบ้านบุกป่าไม้ร้อง
ขอความเป็นธรรม แล้วก็ปิดท้ายด้วยข่าวนี้ มีรายงานข่าว
แจ้งว่า ขณะนี้ข้าราชการระดับสูงในกระทรวงทรัพย์บางส่วน
รวมทั้งอดีตอธิบดีกรมป่าไม้หลายคน ได้มีข้อแนะนำให้
ข้าราชการที่ทำหน้าที่จับกุมดำเนินคดีในกรณีของ
นางสาวปารีนาทำหนังสือบันทึกถึงอธิบดีกรมป่าไม้และรัฐมนตรีว่ากรณีพื้นที่๖๘๒ไร่ของนางสาวปารีนานั้นสามารถดำเนินคดีข้อหาบุกลุกป่าได้ทันที
ทันทีเพราะเป็นการครอบครองพบทห้าซึ่งมีความผิดตามกฎหมายป่าไม้ชัดเจน ย้ำนะครับว่าชัดเจน เพื่ออะไรครับ
เพื่อการป้องกันตัวเองจากการถูกฟ้องร้องในความผิดฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรา หนึ่ง
นี่คือข่าวล่าสุดของคดีปารีณารุกป่าครับ
นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ว่าเป็นประเด็นสำคัญทั้งสองประเด็นเลยนะฮะเรื่องของนายสมคิดแล้วก็กรณีคุณปรินานะครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ